คุณผู้ชมครับติดตามเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่นครพนมหน่อยนะฮะ
เพราะว่ามีผู้ชายคนนึงลวงเพื่อนบ้านไปขืนใจ
แต่ว่ากระทำไม่สำเร็จนะครับ
ไปใช้ไม้เนี่ยทุบหัวเขาเสียชีวิตคาที่นะฮะ อืมโอ้

นี่คือนางสาวนรมนนะครับอายุสี่สิบปีนะครับ
เสียชีวิตในสภาพถูกทุบด้วยของแข็งเข้าที่ศีรษะเป็นแผลชะกันนะครับ
เสียชีวิตอยู่ห่างจากบ้านพักของตัวเองประมาณห้าสิบเมตร
เหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงค่ำของเมื่อวันก่อนนะครับ
หลังจากพบศพเนี่ยตำรวจสพวังยางใต้
วังยางนะครับไปตรวจสอบไปเก็บหลักฐาน
แล้วก็ขยายผลจากการสืบสวน โดยพบเบาะแสคนร้ายจากโทรศัพท์มือถือนะฮะ
ซึ่งเชื่อมโยงไปถึงนายนิมิตรหนึ่งคำมีอายุห้าสิบเจ็ดปี
เป็นเพื่อนบ้านของผู้ตายอยู่หมู่บ้านเดียวกัน
จึงขอสารอนุมัติหมายจับนะฮะนี่นายนิมิตรนะครับ
ไปจับที่บ้านพักเมื่อกลางดึกคืนที่ผ่านมา
หลังจากเจอศพเมื่อเย็นวันก่อน ข้อหาคือฆ่าผู้อื่นโดยเจตนานะครับ
นายนิมิตรหลังจากถูกคุมตัวนะครับรับสารภาพนะฮะ
คือจำนวนด้วยหลักฐานแล้วครับเพราะว่ามีหลักฐานการใช้โทรศัพท์มือถือติดต่อกับผู้ตาย
ก่อนที่ผู้ตายจะออกจากบ้านไปแล้วก็ไปเจอศพ
รับว่าเป็นคนลงมือก่อเหตุจริง บอกว่าแอบชอบผู้ตายมานานแล้ว
เขาที่ที่ผมที่ข่มขืนเขาแล้วเขาบ่ให้นะครับ แล้วเขาบ่ให้เลย ชั่ววูบเลยเลย อ๋อ อ๋อตัดสินใจเลย จะขอโทษไหมครับ สำนึกผิดไหม สำนึกผิดไหมได้ได้ได้ได้เสียเงินให้เขาไปเท่า

ไหม ฮะ ไม่ได้จ่ายเพิ่งรู้คบกันอ๋อ ไม่ ไม่ได้จ่าย
นี่ฮะอ้างว่าจะข่มขืนเขาแล้วเขาไม่ยอมก็เลยทำร้ายเขานะครับท่านผู้ชมครับ
บ่ายวันนี้ตำรวจคุมตัวนายนิมิตรมาทำแผนประกอบคำรับสารภาพนะครับ
มีของกลางโทรศัพท์มือถือด้วยนะฮะแล้วก็ที่ยึดได้เป็นท่อนไม้ไผ่ยาวหกสิบเซนติเมตร ที่คนร้ายใช้ก่อเหตุ

จุดแรกคือจุดที่จอดรถจักรยานยนต์ นะฮะซึ่งจุดเนี้ยขี่รถมาจากบ้านพักแล้วมาจอดจักรยานยนต์
เพื่อมาหาผู้ตายในที่เกิดเหตุ
นายนิมิตบอกว่าเดินไปหาผู้ตายนะครับแล้วก็ชวนพูดคุย แล้วอยู่ดีเนี่ยเข้าไปกอดเขาแต่เขาไม่ยินยอม
พอถูกผู้ตายข่มขู่ว่าจะเอาเรื่องนะนายนิมิตรบอกทำร้ายร่างกายเขาเลยด้วยการตีเข่าก่อน
พอนางสาวนรมนซุดลงกับพื้นก็เอาท่อนไม้เนี่ย ฟาดเข้าที่ศีรษะจนเขาฟุบไปแล้วก็เสียชีวิตคาที่
จากนั้นก็เอาท่อนไม้ไปทิ้งที่ทุ่งนา ซึ่งห่างจากที่เกิดเหตุห้าสิบเมตร แล้วเอาโทรศัพท์มือถือของนางสาวนฤมลไปโยนทิ้งลงสระน้ำที่หน้าบ้านพัก
คนก้าวร้าวดุร้ายอะไร ไม่ดื่มเหล้าไม่เสพยาเป็นคนทำมาหากิน
นี่เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นผู้ใหญ่บ้านบอกยังไม่คิดเลยนะเนี่ย
ว่านายนิมิตรจะก่อเหตุแบบนี้ได้
แต่มันก็มีหลักฐานยืนยันชัดเจนว่าเขาก่อเหตุจริง

ภรรยาผู้ต้องหาบอกกับทีมข่าวของเราว่าตกใจมากเสียใจมากด้วย
ไม่คาดคิดว่าสามีจะทำแบบนี้

ไม่เคยมีพฤติกรรมชู้สาวให้เห็นมาก่อน
ไม่เคยมีปัญหาครอบครัวด้วยปกติ
นายนิมิตสามีขยันทำไร่ทำนาแล้วก็รับจ้างทั่วไป
วันนี้ยังไม่อยากจะเชื่อเลยว่าสามีก่อเหตุแบบนี้เกิดขึ้น
แต่เมื่อมีหลักฐานชัดเจนสามีก็ต้องรับกรรมในสิ่งที่ทำไป
เคยเห็นเราไปจีบผู้สาวเคยอย่างนี้บอกเรามีนิสัยแบบนี้บอก บ่มี กินเหล้ากินยาก็บ่มี บ่ร้ายจ้ะ และเป็นคนเป็นคนที่โมโหร้ายไหม
เชื่อไหมว่าเขาฆ่า เออ ตอนนี้ก็ยังไม่เชื่อ แต่ว่าเขารับสารภาพแล้วนะ ไม่เชื่อ บ่เชื่อจักเม็ดเลย จ้ะ แต่เขารับสารภาพเลยรับแล้ว
เชื่อยังว่าว่าเขาเขาฆ่านางสาวนรมนเชื่อไหมตอนนี้เราเป็นภรร
คุณจิรยุทธ์บุญชูผู้สื่อข่าวของเราวันนี้ลงพื้นที่
ไปติดตามเรื่องนี้นะครับ
ได้คุยกับสามีของผู้ตายนะฮะ
สามีบอกว่าวันที่ภรรยาหายตัวออกไปจากบ้านเนี่ย
เขาก็ไม่ทราบว่าภรรยาหายไปไหน

ส่วนภรรยาจะอยู่บ้านที่นครพนมกับลูก
จนกระทั่งมีญาติโทรมาบอก
บอกว่าภรรยาเนี่ยตายแล้ว
เมื่อสิบมกราคมนะฮะวันที่เจอศพ
ทีแรกยังคิดว่าเป็นโรคประจำตัว
เพราะว่าภรรยาเนี่ยป่วยเป็นเบาหวานแล้วก็ความดันด้วย
จนกระทั่งมาถึงนครพนมเนี่ยตำรวจบอกว่าภรรยาถูกฆ่าตาย
เขาบอกเขาช็อกเลยนะฮะเพราะปกติเมียเขาไม่เคยมีเรื่องกับใคร
นายนิมิตรผู้ต้องหาที่ให้การว่าหลอกล่อภรรยาของเขาให้ออกมาหา
โดยบอกว่าถ้ามาหาเนี่ยจะให้เงินเขาบอกเขาไม่เชื่อเลยนะฮะ
สามีผู้ตายไม่เชื่อนะครับ เพราะภรรยาของเขาไม่ได้ขัดสนเรื่องเงิน
แล้วไม่เชื่อด้วยว่าภรรยาของเขาจะนอกใจ ยืนยันว่าเรื่องนี้จะเอาเรื่องให้ถึงที่สุด
ผมไม่เชื่อหรอกครับเรื่องเงินเพราะเงินทุกบาททุกอย่างผมจะให้แฟนผมหมดเลย
เงินเดือนผมออกเท่าไหร่ผมก็ให้เขาเพราะว่าเอทีเอ็มอยู่กับเขาหมดเลย
คือพูดจะพูดตามตรงก็คือว่าเขาไม่ได้ขัดสนเรื่องเงินใช่ไหม

อยากให้เขาได้รับการดำเนินคดียังไงบ้าง

ผมก็ขอบคุณตำรวจมากที่เร่งรัดคดีให้ผมเร็วขนาดนี้
ผู้ต้องหาก็สารภาพนะครับว่าโทรแล้วก็หลอกล่อให้เขาออกมาจากบ้านจริง
หวังจะข่มขืนเขาแต่เขาไม่ยอมก็เลยเอาไม้เนี่ยทุบจนเขาเสียชีวิต
พี่สาวของผู้ตายบอกว่าวันที่เจอศพน้องสาวนะฮะ
ยังไม่คิดเลยว่านายนิมิตเนี่ยจะเป็นคนก่อเหตุ
เพราะนายนิมิตรนี่มาดูศพด้วยนะฮะ ค่ะ
วันที่มีข่าวว่าเจอศพเนี่ยในที่เกิดเหตุนายนิมิตมายืนดูอยู่ด้วย
แล้วก็ทำเป็นพูดจาลักษณะว่าโอ้โหน่าสงสารจังไม่น่าจะเป็นคนนี้เลย
แล้วหลังจากที่รับศพของน้องสาวมาตั้งบำเพ็ญกุศลที่บ้าน
นายนิมิตรก็มาช่วยงานนะมาช่วยกางเต็นท์ช่วยจัดโต๊ะ
เอาข้าวสารเนี่ยมาช่วยงานอีกหนึ่งกระสอบ
ไม่มีใคร คาดคิดเลยว่านายนิมิตรจะเป็นคนก่อเหตุ
กระทั่งนายนิมิตยอมรับสารภาพเนี่ยพี่สาวผู้ตายบอกตกใจมากเหมือนกัน
ที่ผ่านมาน้องสาวเนี่ยเรียกนายนิมิตร เรียกว่าลุงนะ ค่ะ
เพราะเป็นคนหมู่บ้านเดียวกันอยู่บ้านไม่ไกลกัน
เจอกันมาตั้งแต่ยังเด็กกันเลยอะ ไม่คิดเลยว่าคนที่เรียกว่าลุงเนี่ย
จะมาก่อเหตุฆ่าเขาตายแบบนี้ ได้ตัวผู้ต้องหาเรียบร้อยแล้วนะครับ